วางยาเบื่อหมาแมวตายเกลือเลย
อ้างว่าหมาแมวเข้าไปทำลายต้นไม้ในไร่นะครับ
ขณะที่ชาวบ้านเจ้าของหมาและแมวเนี่ย

ที่มาฆ่าหมาแมวของเขาแบบนี้นะฮะ

ว่ามีคนมาทำไร่มันแล้วก็มาเตือน
บอกว่าอย่าให้หมาแมวเข้ามาลุยในไร่มันเขานะ

แต่ชาวบ้านแถวนี้คือเขาเลี้ยงหมาแมวแบบนี้มาตั้งนานแล้วคุณ
เขาก็เป็นชุมชนรักสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ

เขาบอกจะไปห้ามหมาแมวได้ยังไงนะฮะ
ทำไมเจ้าของไร่มันเนี่ยทำไมไม่สร้างรั้วกั้นให้มันจบไปซะ
สุดท้ายนะฮะเจ้าของไร่มันนี้มาวางยาเบื่อหมาแมวนะครับ

เขาบอกว่าจริงยังมีอีกเยอะที่ตายไป
แต่ไม่รู้ว่าซากไปอยู่ไหน
ชาวบ้านยืนยันจะเอาเรื่องแน่นะครับ
อยากให้หน่วยงานเนี่ยมาจัดการผู้ก่อเหตุด้วยนะฮะ ค่ะ แล้วเมื่อเช้านี้ผมได้ยินคำพูดของเขา มึงจะเอายังไงก็กูผมผมผมบอกอะไร ไม่

แล้วก็ต้องเคลียร์ซากหมาด้วยนะครับผู้นำหมู่บ้านเนี่ยนำรถแบ็คโฮลมาขุดหลุมขนาดใหญ่
ให้ชาวบ้านช่วยกันขนสุนัขและแมวไปฝังที่ป่ายางในพื้นที่คุณเห็นแล้วสลดเหมือนกันนะฮะ ครับ
แล้วก็ช่วยกันตามหาซากของสุนัขและแมวที่เหลือเอ๊ะว่าไปนอนตายอยู่ที่ไหนบ้างนี่หลุมของพวกมันนะฮะ
แล้วก็อยากให้มีการเจรจาคุยกันให้เข้าใจไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ
อยากให้สร้างความแตกแยกกันในหมู่บ้านแล้วก็ไม่อยากให้มีใครทำแบบนี้อีก
ทีนี้ผู้นำชุมชนบอกว่าเดี๋ยวจะหาแนวทางนะในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะฮะ

แต่คนรักหมาแบบสะเทือนใจทำใจไม่ได้ ครับ